มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซน

ผู้รับเหมาก่อสร้างก็คือพี่อดีศักดิ์บุญรัฐเนี่ย

เขามาเจอมุกนี้จากตอนที่ไปหากุ้งอยู่ริมหาด
ก็เลยเอามาให้นักข่าวเราดูแล้วก็เล่าให้ฟังว่า

อยู่ไหนอยู่ในหอยมือเสือ

เขาก็เลยเอาไปให้ร้านขายไข่มุกตรวจสอบดูนะ
ร้านก็ยืนยันว่านี่เป็นมุกแท้

หรือกลุ่มคนที่ชอบสะสมจะเรียกว่าดวงตาแห่งเทพ

ใช่เห็นไหมชื่อเขาดูหรูหราราคาแพงใช่
น้ำหนักเนี่ยยี่สิบกรัฐเลยนะ
เขาบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นมุกที่หายากและราคาค่อนข้างแพงค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันหอยมือเสือจัดเป็นสัตว์สงวนและคุ้มครอง
ไม่มีใครกล้าจับมากินหรอก
คุณอธิศักดิ์บอกว่าเจอมุกเม็ดนี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะ
เจอนานแล้วแหละตอนนั้นเนี่ยออกไปหากุ้งบริเวณชายหาดบ้านแหลมโพ
ตอนที่จับกุ้งอยู่หันไปเห็นเปลือกหอยมือเสือ
ตัวที่มันไม่มีตัวแล้วนะเป็นเปลือกหอยเปล่า
แต่ข้างในมันมีมุกเม็ดนี้อยู่

ก็เลยเห็นแล้วก็เก็บมาเพราะมันไม่มีตัวแล้วนี่

เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีนักสะสมอยากจะได้นะ

เขายินดีเผื่อว่าไปอยู่กับคนที่เขาสะสมมีคุณค่ามากกว่า

ติดต่อพี่อดีศักดิ์ไปได้นะ